ชิ้นส่วนตัวของเจที่ญี่ปุ่นแน่นอนครับ

ช่วงนี้ก็มีโอกาสนั่งคุยกับแฟน
แน่นอนคนดังไลฟ์ในอินสตาแกรมนะครับคนไปดูมันก็ต้องตอบ
พอตอบมันก็ไม่เลิกเลยครับมาปุ๊บก็ตอบมาปุ๊บก็ตอบ
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่เราขีดไว้สีแดง

คือก่อนอันนี้เนี่ยทั้งคู่ประกาศแล้วว่าพอเลิกกันไปเนี่ย
ก็แน่นอนถ้าทำใจได้ก็จะกลับเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่ามีการตอบในบางเรื่องนะครับ
เช่นใครทิ้งใครก่อนอยู่ในใต้คอมเมนต์เนี่ย
แล้วเจ๊บอกว่าเจมีหลักฐานว่าใครทิ้งใครก่อนแบบนี้นะครับ
แล้วเมย์ก็ตอบว่าเธอโสดแล้วเธอจะคบกับใครก็ได้
คือมันมีหลายข้อความถ้าใครย้อนไปดูเนี่ยก็
ดูแล้วลุ้นอยากให้คู่นี้กลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่แน่นอนมันยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเป็นได้แค่เพื่อนกันนะครับ
แต่ถ้าไปดูไลฟ์จริงแล้วมันจะมีหลายข้อความมาก
แซวกันเล่นสนุกสนานนะครับก็ดีแล้วนะครับ
ผมว่าอย่างน้อยนะครับไปด้วยกันในฐานะคู่ชีวิตไม่ได้
แต่ว่ายังสามารถเป็นที่ปรึกษากันได้แล้วก็น่าที่จะคบกันต่อไป
เพราะว่าเป็นคนดังด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เน้นย้ำครับนอกเหนือจากแฟนของเจชนะทิพย์นะครับ
จะได้ติดตามเจเล่นในเจลีกแล้วถึงแม้จะไม่ได้มาที่ประเทศไทย
แต่ว่าโปรแกรมสำคัญสองนัดของทีมชาติไทยนะครับ
บุกไปเยือนฮ่องกงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่มงกกสเตเดียม
โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับไทยรัฐทีวียิงสดแมชนี้
แล้วก็จะมาเจอเจชนะทิพย์ได้ผมลืมไปแมทชิ้นจะมานะครับ
จะมาร่วมแมทอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
ประตูทีมชาติไทยนะครับในเกมอุ่นเครื่องกับตรีแดดแอนโทเบโก
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อุ้มมุ้ยยืนยันว่าจะมาร่วมงานนี้นะครับ
เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่
ประสบความสำเร็จในการรับใช้ทีมชาติ
แล้วก็จะเลิกเล่นทีมชาติอย่างเป็นทางการ

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ